คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งความคืบหน้าของคดี
เรื่องของการเสียชีวิตของนายชูวงแทร่ตั้ง

แต่ว่ามีการไปพบข้อมูลการโอนหุ้นที่ผิดปกตินะครับ
สุดท้ายสารมีการอนุมัติออกหมายจับพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรครับ
ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตกเป็นผู้ต้องหา
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ความคืบหน้าของคดีการเสียชีวิตของนายชูวงแทร่ตั้ง
อดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการกองบังคับการปราบราม
สามารถตามจับกลุ่มตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จับกลุ่มได้ที่อำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาหลังสารอาญาอนุมัติออกหมายจับ
พันธบทโทบัญญินในข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
คดีนี้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามรับโอนคดีการเสียชีวิตของนายชูวง
มาจากสถานีตำรวจนครบานอุดมศุกร์ครับ
โดยทีมสืบสวนใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานทางคดี
ก่อนจะพบหลักฐานสำคัญว่าพันธุ์ตำรวจโทบัญญินมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในชูวง
จึงรวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมดขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับพันตำรวจโทบัญญินเมื่อวานนี้ครับ
ล่าสุดตำรวจกองปราบรามอยู่ระหว่างการนำตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญินไปแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่กองบังคับการปราบราม
ติดตามกันต่อในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ